ก็เดี๋ยวใกล้แล้วจะแข่งขันที่อินโดนีเซีย
ล่าสุดนะครับฟุตบอลมีข่าวมาก็สักพักแล้วแหละ

แต่ทำไมตัดสิทธิ์เขาออกจากการแข่งขันแล้ว
อาจจะต้องมีการจับสลากแบ่งสายแข่งขันใหม่
สำหรับไทยนะครับที่จับสลากไปเรียบร้อยแล้ว
เกี่ยวกับเรื่องนี้เขาบอกว่าเขาส่งเอกสารถูกต้องทุกอย่าง
แล้วก็มีหลักฐานในการยืนยันส่งถึงคณะกรรมการจัดการแข่งขันแล้วด้วย

เดี๋ยวเรื่องนี้จะมีการพิจารณากันอีกที
แต่ว่าในมุมมองของฝั่งของทางไทยเราเนี่ยก็สอบถามข้อมูลกันมา
คุณพาธิสุวพงศ์ครับรองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศ
แล้วก็โฆษกของสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกว่า
ที่ต้องจับสลากแบ่งสายใหม่ซึ่งวันพรุ่งนี้เนี่ย
จะมีข้อสรุปทั้งหมดว่าต้องจับใหม่หรือไม่
ถ้าเกิดมีการจับใหม่จริงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบการแข่งขันด้วย
จากเดิมแบ่งหกสายสายละสี่ทีมก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแปดสาย
สายละสามทีมหรือว่าสี่ทีมแล้วก็คัดเอาที่หนึ่งที่สองของแต่ละสายเนี่ย
ไปเล่นในรอบต่อไปแต่ถ้าจับใหม่อย่างไรก็ตาม
ไทยก็ยังคงเป็นทีมวางเหมือนเดิมยึดจากผลงานในครั้งที่แล้วนะครับ
ที่อินชรเกาหลีใต้เนี่ยเราได้ที่สี่ครับ
ก็ต้องติดตามกันว่าจะจับใหม่อย่างไรนะคะ